ที่มือมีดไปกระหน่ำแทงสาวเจ้าของร้านคาราโอเกะที่จังหวัดชัยนาท
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วแล้วก็มีการคุมตัวไป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดญาติออกมาบอกว่ายังคงอยู่ในอาการโกรธแค้นอยู่
พร้อมประกาศลั่นว่าไม่ต้องมาขอขมานะคะ จากกรณีนายบุญเลิศกลั่นคำอายุ ห้าสิบสอง ปี
ใช้มีดเนี่ยแทงนางสาวพกามาแสงขำหรือว่าพึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าของร้านน้องมิ้นคาราโอเกะที่ริมถนนชัยนาทวัดสิงห์
ในพื้นที่ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจนเสียชีวิต
จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายเนี่ยก็คือนายบุญเลิศกลั่นคำอายุห้าสิบสองปี
เป็นลูกค้าเป็นลูกค้าชายที่เข้ามาติดพันกับผู้ตายเนี่ยค่ะ
แล้วก็เกิดไปมีปากมีเสียงกันก่อนใช้มีดยาวสิบเอ็ดนิ้วไปแทงที่ช่องท้องของผู้ตายจนไส้ทะลัก
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ ขี่หลบหนีไปเนี่ยจับได้แล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนที่จะจับได้เนี่ย ญาติเข้าไปเกลี้ยกล่อมนายบุญเลิศเนี่ยนะคะ
จน ผู้ต้องหาเนี่ยยอมฟังแล้วก็มีการเข้ามอบตัวกับตำรวจ
กระทั่งมีการนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานที่ผ่านมา อืม
ระหว่างการทำแผนญาติแล้วก็เพื่อนผู้ตายมีการตะโกนด่าทอ
บางคนก็ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ขณะไปทำแผน
ญาติผู้ตายเองยังคงโกรธแค้นอยู่บอกว่าทำเกินไปที่มาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้
นะคะเป็นบรรยากาศเมื่อวานที่ผ่านมา วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังวัดบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองชัยนาธ
ไปพบกับญาติกำลังเตรียมทำอาหารถวายเพลงพระแล้วก็มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง
ทยอยมาเคารพศพนางสาวพกามาศอย่างไม่ขาดสาย บรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความเศร้าสลด
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายก้องเกียรติการสุธีอายุ สามสิบสาม ปีสามีของผู้ตายเนี่ยนะคะ
เผยว่าหลังเกิดเหตุภรรยา ก็ยังไม่ได้มาหาเลยหมายถึงว่าจะมีเซนส์มีวิญญาณมาไหม
ภรรยาก็ไม่ได้มาหาเลยนะคะอาจจะได้ยินเสียงแว่วๆบ่อยๆอยู่บ้าง
ตัวเขาเองเชื่อว่าวิญญาณของภรรยายังคงอยู่ร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุนี่แหละ
เร็วนี้เดี๋ยวจะรีบไปเชิญวิญญาณความเชื่อก็คืออยากจะให้ภรรยาขึ้นสวรรค์
ไม่ต้องห่วงโลกทางนี้อีกแล้วส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยนะ
อยากให้คนร้ายเยียวยาเรื่องของค่าเล่าเรียนลูกเพราะภรรยาเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ขาดไปแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ตัวเขาเองยืนยันจะทำให้ดีที่สุด
ส่วนที่คนร้ายเนี่ยบอกว่าหึงแล้วก็โกรธนั้นแล้วก็เลยก่อเหตุขึ้น
ส่วนตัวสามีบอกว่าเนี่ยทำรุนแรงจนเกินไปไม่น่าจะฆ่ากันโหดเยี่ยมแบบนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะน้องของคนร้ายก็เคยมาด่าทอที่ร้านมาก่อน
จนมีการไปแจ้งความมาแล้วค่ะ ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวเนี่ยจะบานปลาย ค่ะ

เคยมีลูกเขามาตามพ่อเขากลับตอนที่พ่อเขามาติดแฟนผมใหม่ๆมาด่าคอที่ร้าน
แฟนผมก็ไปแจ้งความมาแล้วรอบหนึ่งก็อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไร
หลับให้สบาย ลูกคนเดียวเดี๋ยวดูแลเอง
ส่วนทางด้านน้องชายของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่าแหมเมื่อวานเนี่ยตอนทำแผน
รู้สึกโกรธแค้นจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยค่ะ
ยืนกำมืออยู่กับญาติเนี่ยยืนกำหมัดอยู่แน่นเลย
เพราะตัวเขาเห็นว่าหน้าตาคนร้ายไม่ได้มีท่าทีสลดยังนิ่ง
ยังมองหน้าพวกญาติญาติไม่หือไม่อือไม่สำนึกผิด ค่ะ
ครอบครัวนะคะหากทางครอบครัวคนร้ายหรือว่า ตัว คนร้าย จะมาขอขมา แรกๆ มาก็เหมือนจะดูดีนะครับ
น้อง ชายของผู้ ตายคน นี้บอกว่า อย่าเลย อย่ามาดีกว่าแต่ หลังๆมา ก็เริ่มมีคำพูดว่า
เดี๋ยวทุกคนจะอดใจไม่ไหวนะคะรุมกระหน่ำลงไปอีก
ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้วแค่มารับผิดชอบส่วนที่ตัวเองทำลงไป
ทั้งเรื่องของคดีความด้วยแล้วก็การชดเชยค่าเล่าเรียนของหลานก็พอแล้วนะคะ